มีพื้นที่หนึ่งนะครับที่ได้รับการจับตาว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ
เพราะว่าเดิมนั้นก็คาดการณ์กันว่าพายุโซนร้อนปลาบึกจะขึ้นฝั่งตรงนี้นะครับ
ก็คือพื้นที่ที่จังหวัดแถวเกาะสมุยนะฮะที่สุราชธานีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปที่นครศรีธรรมราชแล้ว
แต่หลายจังหวัดก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ
เราจะไปดูล่าสุดที่จังหวัดชุมพรนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีปรากฏการณ์ท้องฟ้าสีแดงหรือว่าอุกาฟ้าเหลือง

ประชาชนที่พบเห็นต่างก็หวาดกลัวว่าจะเกิดภัยร้ายตามความเชื่อของชาวทะเลนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

บรรยากาศในขณะนี้นะครับสำหรับพื้นที่จังหวัดชุมพรบริเวณปากน้ำชุมพรแห่งนี้นะครับ
พบว่าคลื่นทะเลนั้นค่อนข้างสูงแล้วก็มีกำลังแรงนะครับ
ส่วนบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับก็พบว่ามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้น
ที่เรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองนะครับ
ซึ่งนี่ชาวบ้านเองก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณอันตรายจากธรรมชาติ
เพื่อที่จะให้ชาวบ้านรวมถึงประชาชนในพื้นที่นั้น
เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับ
ท้องฟ้าสีแดงสดหรือที่เรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองนะครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพรสองครั้งติดต่อกันแล้วนะครับ
โดยครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นก็เชื่อว่า
นี่อาจเป็นสัญญาณอันตรายที่ธรรมชาตินั้นมาแจ้งเตือนให้กับผู้คน
ได้เตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น
ตามความเชื่อของชาวเลครับ
ขณะที่ภาพรวมของทั้งจังหวัดตั้งแต่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับ
ในช่วงเช้านั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ก็คือนายวิบูลรัตนากรวงก็ได้สั่งการให้หกอำเภอในพื้นที่เสี่ยงนั้นนะครับ
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็มีการเปิดศูนย์อพยพไว้แล้วนะครับ
ทั้งหมด หก อำเภอหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็สามารถที่จะรองรับประชาชนได้ทั้งหมดครับ
นอกจากนี้นะครับยังได้มีการสั่งย้ายผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงนั้นให้ออกจากพื้นที่
พร้อมทั้งมีการเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือต่าง
ให้ทางปพนั้นได้เตรียมไว้ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ได้มีการเตรียมเรียบร้อยทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนที่อำเภอประทิวนะครับก็พบว่าตอนนี้นะครับก็มีศูนย์อพยพ
ซึ่งเป็นศูนย์อพยพที่ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ
อยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ซึ่งที่นี่นะครับจะสามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งพัน คน
มีอาหารกักตุนที่เป็นเสบียงไว้สำหรับใช้ชีวิตประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
ขณะที่บรรยากาศตลอดทั้งวันนะครับเกือบทั่วทั้งจังหวัดนั้น
บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะขมุกขมัวนะครับฟ้าหลัว
แล้วก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณชายหาดนั้นก็พบว่า มีคลื่นทะเลนะครับ
ค่อนข้างที่จะแรงบริเวณที่ปากน้ำ
แต่ว่าในส่วนของทางอำเภอประทิวนั้นนะครับ
พบว่าคลื่นลมนั้นกลับไม่มีนะครับ
เพราะว่าไม่มีการไหวติงของต้นไม้เลยนะครับ
ซึ่งนี่ก็ถือเป็นสัญญาณอันตราย
ซึ่งชาวเลเชื่อว่าเป็นการบอกเหตุล่วงหน้าของธรรมชาติ
และนี่นะครับคือสถานการณ์ภาพรวมที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน
และก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ซึ่งทางทีมข่าวของเราเองนั้นก็ได้ปักหลักรายงานความเคลื่อนไหว
ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันครับ

รายงานจากปากน้ำชุมพรจังหวัดชุมพรครับ